ถ้าคุณผู้ชมขับตามรถบรรทุกอ้อยคันนี้
และเห็นเขาขับเวียงไปเวียงมาสายไปสายมาอีกอย่าง
ของที่บรรทุกกลัวหล่นเหลือเกิน
แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นจริงเป็นคลิประทึกให้ดูนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ ไม่ จอดเลย

โอ้โห คันที่ขับตามก็ต้องลุ้น
คันที่ขับสวนทางและตรงทางโค้งแบบนี้

คุณว่ามอเตอร์ไซคันนั้นคือเขาเห็นทรงแล้วใช่ไหม

เร่งเครื่องไปส่วนคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถ

ก็เกือบจะโดนอ้อยเหล่านี้ทับนะคุณนะ
เป็นวินาทีระทึกจริงนะครับ
เพราะว่ารถบรรทุกอ้อยเนี่ย
มันมาล้มบริเวณถนนสายอำเภอทรัพย์ใหญ่เทพสถิต
ตำบลนายังกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมินะครับ

สามารถที่จะบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ

เอ้าคุณคนขับรถบรรทุกอ้อยอยู่ไหม

นี่ตอนเมื่อกี้โผล่ออกมานะฮะ

แล้วก็รถบรรทุกอ้อยก็ยังล้มขวางถนนอยู่แบบนี้
ต้องมีการประสานรถยกมาช่วยกันเคลื่อนย้าย
ชาวบ้านบอกว่ารถคันนี้ไปรับอ้อยในตำบลนายังกลักนะครับ
จะไปส่งอ้อยที่โรงอ้อยอำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมิ
คาดว่าคงบรรทุกน้ำหนักมากเกินไป
พอมาถึงจุดเกิดเหตุทางโค้งและขึ้นเขา
น้ำหนักมันเทมาฝั่งขวาจนรถพลิกตะแคงแบบนี้แหละครับ
เคราะห์ดีนะไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตคุณ
คนขี่มอเตอร์ไซค์โหเสียวสังหลังวาบเลยนะฮะ
ส่วนคนขับรถเก่งที่ติดกล้องหน้ารถก็โอ้โหร้องลั่นเลยล่ะครับ
ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันก็มีรถบรรทุกพลิกคว่ำในลักษณะเดียวกันมาแล้ว
คาดว่าสาเหตุเดียวกันแล้วฮะก็คือบรรทุกน้ำหนักเกินนะครับ